หลายคนชอบซื้อสินค้าที่มีการโฆษณาทางทีวีนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เจอกับตัวบอกว่าโอ้โหซื้อน้ำยาทำความสะอาดแอร์มานะครับ
บอกว่าเอามาฉีดปุ๊บกดสวิตช์ปั๊บโอ้โหเป็นยังไง
เนี่ยครับ นึกว่ามีเครื่องพ่นนะฮะพวกทำไอ้ลูกโป่งสบู่อะนะครับ
นี่ครับพุ่งออกมาจากแอร์นะครับโดยคุณพรสุดาเอี่ยมทองเพิ่ม
เล่าว่าคุณพ่อไปดูทีวีเห็นเขาขายน้ำยาล้างแอร์
สั่งซื้อมาสามขวดสามร้อยเก้าสิบบาทครับ
พอเอามาใช้นะครับเกิดภาพอย่างที่เห็น
ตอนแรกเปิดแอร์แรงอุณหภูมิต่ำ
พบว่าฟองเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งด้วยนะ
พออุณหภูมิเย็นเย็นนะครับสุดท้ายต้องเปิดลมไล่ออกมานะครับ
แต่ต้องรอฟองพุ่งออกมาอยู่สามชั่วโมงฟองถึงจะหมด
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเป็นเพราะคุณพรสุดาโดนหลอกแน่
เพราะว่าสภาพที่เห็นคาดว่าน่าจะเป็นแชมพู
หรือน้ำยาล้างจานแล้วเอามาย้อมแมวขายพี่เขา
อยากจะซื้อก็ควรซื้อจากห้างร้านที่น่าเชื่อถือดีกว่าครับ ส่งเนี่ยค่ะก็เลยลองใช้ดูก็อ่านตามข้างขวดปกติเขาก็บอกว่าฉีดทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเปิดแอร์ใช้ได้เลยก็เลยฉีดทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ยค่ะถึงจะมาถึงจะมาเปิดแอร์แต่พอเปิดแล้วมันก็ก็เป็นอย่างอย่างในคลิปอะค่ะก็คือมีฟองไหลออกมาเรื่อยๆก็ก็อยากเตือนสำหรับคนที่แบบเหมือนแบบเออ
อยากให้ดูให้ดีก่อนเพราะบางคนเขาก็ไม่เป็นกันอะไรเงี้ย
ให้ให้สอบถามตัวผลิตภัณฑ์ให้ดีก่อนว่าแบบมันเหมาะกับแอร์แบบไหนอะไร